ถ้าคุณผู้ชมมีคุณป้าท่านนี้อยู่ในหมู่บ้าน
นะครับคือป้าเนี่ยนะครับขึ้นชื่อเรื่องด่า

แล้วมีมีดบินด้วย อะไรนะ สามเจ็ดหนึ่ง ใกล้กับบ้านในผู้ใหญ่เราอะ
นี่ด่าทั้งอำเภอจากเธอคนเดียวเลย อ่า
ค่ำคุณป้านกจะกินสลัดด้วยนะเมื่อกี้มี

มันเป็นแผ่นกระเบื้องด้วยแล้วก็มีมีดด้วย

นะครับแล้วมีการคว่างกระเบื้องกับมีดเนี่ยใส่

เปล่าครับตำรวจไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เออนี่แหละครับเหตุเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

ตำรวจไปแล้วนะครับไม่ได้การใช่ไหมนักข่าวไป
นักข่าวไปนะครับหลังจากชาวบ้านเขาทั้งร้องเรียนและเรียกร้อง
บอกหน่วยงานไหนก็ได้มาพาตัวคุณป้านกนะครับไปรักษาหน่อย
เพราะว่าคิดว่าป้านกคงจะมีอาการนะครับนี่เลยแซ็กไป
แซคนัทวินไปครับคือเขาบอกว่าป้าจะเดินออกจากบ้านอยู่สองเวลา
ครับนะครับเช้าตรู่กับเย็นย่ำใกล้ค่ำมืด
อ่าพอออกมาก็จะด่าครับก็จะด่าคนในหมู่บ้านด่าทั่วเลย
คือ ไม่เลือกถ้าใครด่ากลับนะ ไม่เลือกคนเลย
โดน โดนมีดดิ เออ นี่ฮะนี่ฮะนี่ครับ โดนอะไร โอ้โห
โอ้นี่ฝ่าฝนมาด่าเลย อ่านี่ครับไม่ไม่หวั่นแม้ว่าฝนจะตก
เพราะว่าป้านกแกมีเสื้อกันฝนมาด้วย เพื่อความเป็นธรรม ครับ
จะมากล่าวหาป้านกอย่างเดียวไม่ได้แซ็กก็ไปแซ็กไปหาป้านกครับ
แซคเอ้ยเออแซคไปโดนไหมโดนไหม คนละเรื่องครับ อ้าว
หนังคนละม้วนฮะ ป้านกยกมือไหว้เลยขอโทษเพื่อนบ้าน
ขอโทษสังคมที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ยอมรับว่าด่าจริงแหละ
แล้ว คว่างของ จริง เออ แต่อ่า เออโอ้นี่ไงนี่ไงป้าเขายกมือเลย
เปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบภาพเลยแต่ป้าทำเฉพาะในบริเวณบ้านป้าเท่านั้น
คุณผู้ชมดูขวามือว่าเป็นป้าทำในบ้านป้าหรือเปล่านะ
แต่ฟังป้าก่อนแซคป้าน่ะถูกด่าก่อนถูกคว่างของใส่ก่อน
แล้วบางทีบ้านนั้นบ้านนี้ก็เปิดเพลงเสียงดังจุดพลุอะเอ
ป้าก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะแซคนะฮะลองฟังดูครับ
ได้ฟังนะป้าไม่เคยลบหลู่ใคร
ป้าอาจจะพูดไม่ดีไปมั่งนะ
แต่ความโมโหแต่ป้าก็ขอโทษทุกคนก็แล้วกัน
นะแต่จะมาพูดกล่าวหาว่าป้าบ้าบ้าอย่างเดียวน่ะ
จริงไหมคะ ครับครับครับ เออป้าโมโหก็เหมือนคนบ้า
แต่จริงแล้วป้าก็ยังมีสติอยู่
คนละเนื้อ คนละเนื้อกับเมื่อกี้เลย

โมโหตอนนั้นเวลาป้าโมโหป้าก็เหมือนคนบ้าท่านก็พูดจริง
แล้วดอมกับน้ำแข็งให้อภัยได้ไหมเมื่อกี้ป้าบอกป้าขอโทษแล้วกัน
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสระบุรี
โอ้โหนี่คือเรื่องถึงรองผู้ประคับการเลย
ลงไปพบชาวบ้านยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
แล้วก็จะหาลือกับครอบครัวของป้านกคือป้าเนี่ยเคยไปรักษาอาการทางจิตเวชมาแล้ว นะครับอ๋อ
เดี๋ยวจะส่งไปรักษาอีกก่อนจะส่งรักษาผมถามนิดเดียว
กินยาเปล่า เออเนอะ
ถ้ากลับมาแล้วอันนี้หมายถึงทุกครอบครัวนะที่มีผู้ป่วยจิตเวท
ถ้ากลับมาแล้วไม่ดูแลไม่เอายาให้กินนับเม็ดให้อ่า
ป้านกกินสมมุติ ต้องให้กินแล้วกลืนให้ดูเลยนะ
ถูกแล้วอย่าไปให้โยนซ้อนเขาให้กินนะเขากินเยอะนะ

ถ้าอย่างนั้นการส่งไปอีกแล้วก็จะกลับมา
แล้วก็ไม่มาดูแลหลังการไปรักษาบำบัด

แล้วก็กลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลาย
จากด่าจากปามีดเนี่ยเกิดมันชึบเข้าไป
ใครสักคนหนึ่งแถวนั้นจะกลายเป็นคดีไปนะฮะ